รัฐธรรมนูญควรจะคุ้มครองประชาชน
หลายเรื่องที่ไปเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ

มันเป็นกฎหมายหลักของประเทศ
อันแรกก็คือรัฐธรรมนูญไม่ใช่ประชาธิปไตย
ทั้งๆที่ไม่ทำผิดอะไรเลยเนี่ยนะ
สวัสดีครับ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ
เราจะเดินเข้าคูหาเลือกตั้งกันนะครับ
ในวาระเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ

เราก็พูดกันมาหลายนโยบายแล้วนะครับ
และจริงๆประเด็นทางสังคมก็มีอีกหลายนโยบายเหมือนกัน

ปัญหาสิทธิมนุษยชนอะไรก็แล้วแต่

คือเรื่องนี้ครับเรื่องรัฐธรรมนูญ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยมาในชื่อแบบคนรุ่นใหม่ค่ะพี่ ว่า
ชื่อว่ารัฐธรรมนูญไทยแบบใหม่แบบสับค่ะ
เราจะมาแบบสับรัฐธรรมนูญกันอย่างนี้ ค่ะ

ผมเรียกว่าเป็นระดับจอมยุทธทั้งสองท่านเลย
ระดับรัฐมนตรีกระทรวงระดับรองหัวหน้าพรรคมาคุยกัน
วันนี้ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำก่อนเลยนะครับ ค่ะ

ซ้ายมือของผมครับ คุณชินวรบุญญเกียรตินะครับ

และทิศทางการเมืองพรรคเพื่อไทยค่ะ สวัสดีค่ะ

ก่อนจะไปเล่นเกมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกติกาเกมกันก่อนเลยค่ะ
ผู้เล่นผลัดกันทอยลูกเต๋าเพื่อเดินหมากตามจำนวนแต้มที่ได้
หากหยุดที่สถานที่ใดจะต้องตอบคำถามภายใน สอง นาที

ถ้าผู้เล่นเดินไปหยุดที่สถานที่ของฝ่ายตรงข้าม
เจ้าของพื้นที่มีสิทธิ์ถามหนึ่งคำถาม
หากฝ่ายใดหยุดที่ประตูดวงจะต้องทำตามสิ่งที่ระบุไว้
ถ้าหยุดที่กล่องสุ่มจะต้องตอบคำถามพิเศษ
ฝ่ายใดเดินผ่านจุดเริ่มต้นครบสองรอบก่อนจะเป็นผู้ชนะ
เริ่มจากให้เลือกคนที่จะดึงก่อน

เชิญครับ คนที่ไม่ยอมกันนะครับ ไม่ต้องถอยแล้วมึง

งั้นทอยอีกหนึ่งรอบเพื่อดูว่าจะได้เดินกี่ก้าวค่ะ

เลยค่ะ สี่ ค่ะ สี่ ครับ พี่ชินหยิบหมากเดินเลยครับหนึ่ง ครับ หนึ่งสองสาม ตรงนี้ ตรงนี้สี่ใช่ไหมฮะ สี่ โอ้โห ค่ะ

แล้วก็ถ้าให้เลือกดาวประท้วงในสภา
ใครคือดาวสภาคนโปรดของคุณชินคะ
ถ้าให้เลือกผมจะเลือกตัวผมเองนะ
ผมเลยจะถามเลย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นคนประท้วงที่ยึดหลักข้อบังคับ
แล้วก็วางทิศทางในการประท้วงเนี่ยเป็นอย่างดี
คือส่วนใหญ่แล้วเวลาผมประท้วงเนี่ยผมจะปล่อยลูกอันที่หนึ่ง
ถ้าฝ่ายประท้วงไม่หยุดผมก็จะมีลูกที่สองต่อไป

แต่ว่าผมไม่ได้พูดแบบคนเมา โอ้ ค่ะ

สอง ครับผมขออนุญาตเดินให้นะครับ หนึ่ง สองค่ะครับ

น่าจะคุ้นเคยรัฐสภา อ่าถามไปตรงๆเลยครับ พี่อ๋อยครับ พรรคเพื่อไทยคิดว่าวันนี้สวยังจำเป็นไหมถ้าจำเป็นสวควรมีที่มายังไงครับค่ะก็ เออ ครับ
สว ยังจำเป็น นะ มันเป็น มันเป็นระบบที่เราใช้กันมานาน นะมีสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็มี วุฒิสภา ครับครับ ครับแต่ว่าที่มาแล้วก็อำนาจเนี่ยต้องไม่ใช่อย่างปัจจุบันนี้จำเป็น พี่คิดว่ายังจำเป็นครับ มีสภาสูงสภาล่างอะไรอย่างนี้ครับ
ปัจจุบันเนี่ยแต่งตั้ง สองร้อยห้าสิบ ต่อไปพอหมด ห้า ปีก็อาจจะไปเป็นสวมาจากกลุ่มอาชีพเลือกกันมาอะไรก็ตามเนี่ยมันยังไม่ใช่นะที่มาควรจะมาจากการเลือกตั้ง

เลือกตั้งสว ทั่วประเทศ ทำไมล่ะครับทำไมทำไมแต่งตั้งมันมีปัญหาอะไรครับพี่?
ปไตย เพราะฉะนั้นที่มาต้องต้องมาจากเลือกตั้ง ปัจจุบันมันผิดฝาผิดตัวยังไงการที่ที่มามันผิด
ก็เลยทำให้สวสองร้อยห้าสิบคนที่เกือบทั้งหมดมาจากการแต่งตั้งโดย ผู้ที่ยึดอำนาจ ครับ
กลายเป็นมามีบทบาทสำคัญในการสรรหาแต่งตั้งถอดถอนองค์กรอิสระและศาลรัฐธรรมนูญ
ปัจจุบันเราจะเห็นแม้แต่ตุลาการศาลปกครองสูงสุดอย่างเงี้ย
ต้องไปผ่านการรับรองของสวที่มาจากการแต่งตั้งไว้โดยคณะรัฐประหาร

ตาต่อไปเชิญพี่ชินทอยเลยค่ะ

ถูกลอตเตอรี่ได้ทอยอีกหนึ่งครั้ง อ่า

ครับ หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เออดวงดีจริงๆ

ประเทศไทยค่ะมีรัฐธรรมนูญมาแล้วกี่ฉบับ
แล้วพี่ชินชอบฉบับไหนมากที่สุดคะ

มีส่วนร่วมในการที่จะขับเคลื่อน
เพราะผมเป็นกรรมธิการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ก่อนหน้านั้นคือสมัยที่ท่านชุมพลศิลปอาชา

ผมก็เป็นกรรมธิการร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญด้วย
และต่อมาก็มีกระแสผูกผ้าสีเขียวเรียกร้อง
ว่าเราควรจะมีรัฐธรรมนูญมาจากประชาชน
คือเลือกตั้งจากสสรทั่วประเทศ
ก็เป็นครั้งแรกที่เรามีรัฐธรรมนูญ
ที่มีที่มาจากการเลือกตั้งจากประชาชน

เป็นรัฐธรรมนูญที่ผมเรียกว่าเป็นการปฏิรูป

มี กระบวนการในเรื่องการรับรองสิทธิเสรีภาพนี้กว้างขึ้น
มีองค์กรอิสระก็เริ่มต้นจากจุดนี้นะ
แล้วก็มีกระบวนการในการที่ให้สวเนี่ยเลือกตั้งโดยตรงเหล่านี้เป็นต้นนะครับ
เพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ยจึงเป็นรัฐธรรมนูญที่มีกระบวนการที่มาจากประชาชน

ถ้ารัฐธรรมนูญมาจากที่มาจากประชาชนเนี่ยนะครับ
รัฐธรรมนูญนั้นก็จะมีความชอบธรรม

อะไรต่างๆไว้เยอะที่เราติดตามมา

เรามีอยู่ใน นโยบายในการร่วมรัฐบาลว่า

เราจะต้องดำเนินการให้สุจริตนะฮะ

แต่ว่าแก้ไม่ได้แก้ได้มาตราเดียว
เปลี่ยนเป็นบัตรสองใบเท่านั้นเอง ค่ะ โอเค หมดเวลาครับ ไหนๆก็ไหนๆครับเราเจอพี่อ๋อยไม่บ่อยครับถามคำถามเดียวกันเลยแล้วกันพี่อ๋อยชอบรัฐธรรมนูญฉบับไหนมากที่สุดเพราะอะไรครับ รัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญชอบที่สุดก็เป็นรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ

เพราะว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่ ประชาชนมีส่วนร่วม

คือการสรรหาเลือกสสรมาอาจจะไม่ใช่เลือกตั้งโดยตรงเสียทีเดียวเนี่ย
แต่ว่ามันก็ถือว่ามาจากประชาชน
แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือกระบวนการในการที่จะร่างรัฐธรรมนูญ
คือมีการประชาชนเข้าร่วมประชาชน
มีสามารถเสนอได้แสดงความเห็นได้ตลอดการร่างรัฐธรรมนูญ
ที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเนื้อหาของรัฐธรรมนูญฉบับนั้น
ซึ่งได้วางระบบในการที่จะทำให้ฝ่ายบริหารที่เข้มแข็ง
แต่ขณะเดียวกันก็มีการตรวจสอบ
ซึ่งการตรวจสอบเนี่ย ก็มีความริเริ่มของการมีองค์กรอิสระเพื่อมาตรวจสอบนะครับ
นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องสิทธิเสรีภาพของประชาชน
ให้ความครอบคลุมอย่างมากนะครับ
หมดเวลาเดี๋ยวขอแถมอีกนิดเดียวเมื่อกี้เขาบอกเขาแก้เพื่อไทยว่าไงฮะ

แก้แน่นอนนะครับเป็นนโยบายสำคัญของพรรคเพื่อไทย

โอเคแหม ศาลรัฐธรรมนูญ ค่ะ คำถาม
ก็คือว่าจะทำอย่างไรให้องค์กรอิสระรวมไปถึงศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นอิสระจริงๆค่ะ โอ้
ก็ต้องรื้อกันใหม่เลย คือ
ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระนะครับในปัจจุบัน
เป็นองค์กรที่เป็นอิสระจากประชาชนอย่างเดียว
แต่ว่า ไม่ ไม่เป็น อิสระ ไม่เป็นอิสระจากผู้มีอำนาจ โดย เฉพาะ สะเทือน ใจค่ะนี่ผมขำๆขึ้นๆยังไง อืม เป็นอิสระ จากประชาช
โดยเฉพาะไม่เป็นอิสระจากผู้ที่ยึดอำนาจมา
อันนี้เรื่องร้ายร้ายแรงมากนะฮะ เจ็บปวดนะเนี่ย
ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระเนี่ยโดยเจตนา
เราไม่ต้องการให้ไปขึ้นกับผู้มีอำนาจ ใช่ไหม ครับ
ในระหว่างที่คสช.มีอำนาจ คสช.
มีผลโดยตรงต่อการสรรหา

องค์กรเหล่านี้รับรองโดยใคร รับรองโดยสวที่มาจากการแต่งตั้งของหัวหน้าคณะรัฐประหารใช่ไหม
นั้นการจะแก้ปัญหานี้คือว่าต้องให้อิสระ มันก็ต้องรื้อลบล้างไอ้ไอ้สิ่งที่เขาทำมา
และก็มาเปลี่ยนใหม่เป็นกติกา ทั้งการสรรหาการรับรองการถอดถอน
ต้องมาจากองค์กรที่ไม่ขึ้นกับผู้มีอำนาจรัฐ
แต่มีเงื่อนไขอยู่อย่างก็คือว่าต้องเปลี่ยนเป็นยึดโยงกับประชาชน ยึดโยงกับประชาชนยึดโยงกับประชาชน
ที่คิดว่าควรจะทำก็คือยึดโยงกับรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้ง
จัดระบบความสัมพันธ์ยังไงให้มันพอดีนะครับแต่ว่าต้องมีความยึดโยงกับประชาชน
ไปต่ออีกสามครับ เชีย สี่ห้าหก
แค่อากาศสะอาดนี่ที่มันดูง่ายๆฮะแต่บางทีเราเข้าไม่ถึงเนาะ
คิดว่า รัฐธรรมนูญควรระบุให้อากาศสะอาดเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานหรือไม่

รัฐธรรมนูญควรบัญญัติหรือไม่ก็อาจจะบอกว่ารัฐธรรมนูญควรจะคุ้มครอง ประชาชน
ให้ประชาชนมีสิทธิที่จะได้อากาศและสิ่งแวดล้อมที่ที่ดีอากาศที่บริสุทธิ์นะครับ
แต่ว่าการเสนอประเด็นอย่างนี้บางทีอาจจะไม่ตอบโจทย์

เพราะว่าหลายเรื่องที่ไปเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญเอาเข้าจริงๆไม่มีการปฏิบัติไม่มีผลทางปฏิบัติ
แล้วระบบของเราก็ยังไม่สามารถทำให้คนที่เดือดร้อนประชาชนเนี่ยร้องเรียนอะไรกับใครได้เท่าไหร่ นะครับครับ
สิทธิเสรีภาพสิทธิเสรีภาพทางวิชาการเสรีภาพ เรียนฟรีอะไรทั้งหลายไม่มี
แต่ว่าอากาศที่มีปัญหาเนี่ยเขาก็ถือเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน
เป็นเรื่องที่ประเทศต่างๆต้องให้ความสนใจ
แต่ทีนี้ถ้าของประเทศไทยเนี่ยนอกจากเรื่องกฎหมายเนี่ยไปบัญญัติอะไรไว้แล้วเนี่ย
ที่สำคัญคือการบริหารจัดการ ซึ่งมันต้องทำหลายด้านมาก
รถใช่ไหม โรงงานการเกษตร ป่า
เรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องใหญ่มากที่จะต้องมาวางแผนกันอย่างเป็นระบบนะครับ
และที่สำคัญคือประเทศเพื่อนบ้านเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านด้วย
รัฐบาลไทยเนี่ยร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านน้อยมากในช่วง สิบ ปีมานี้
โควิดก็ร่วมมือน้อย แต่ว่าเรื่องที่ร่วมมือน้อยมากเลยก็คือเรื่องการเผาป่า
ซึ่งอันเนี้ย จะต้องมีการร่วมมือกันอย่างจริงจังและวางแผนทั้งทั้งระบบ นะครับครับ

บ้านเลยครับ ที่บ้านเยอะพี่ พี่ชินไม่มีแล้วพี่ชิน ผมมีบ้านเยอะกว่า เยอะกว่า
นั่นเน้นประตูดวงสองชุมพี่อ๋อยได้อีกตาหนึ่ง
เพราะว่าพี่ชินเดินเจอนักร้องเข้าไป
สามค่ะ เอา

ส่งเข้าคุกก่อน ส่งเข้าคุก
เพราะฉะนั้นจะกลับมาที่พี่ชินอีก ครั้งหนึ่งพี่ชิน

สี่ ครับผม เดินได้สองอันหนึ่ง สี่ ค่ะ

สภาเมื่อกี้เราคุยกันในความหมายอะไรนะ
เรื่องสวค่ะ ถามประชาธิปัตย์ว่าอะไร ดี เอ่อ คิดว่า
คิดว่าเราจะสกัดหรือ ลด อำนาจของสว ในการเลือกนายกกันได้ยังไง?
คือจริงๆเนี่ยได้เสนอไปแล้วนะครับ
จะปลดล็อกสวไม่ให้มีอำนาจในการเลือกนายก
พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเราเสนออันแรกคือเสนอให้แก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญ

หนึ่งในหกนั้นก็คือว่าการเสนอปลดล็อกแม่สวเนี่ยมามีอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรี
เพราะโดยหลักการนะครับสากลถ้ามีการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ย
เราก็จะไม่ให้อำนาจสวในการ เลือกนายกรัฐมนตรีอยู่แล้ว
และเรายังต้องการเห็นว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องมาจากสสด้วยซ้ำนะครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นหลักการที่เราเคยเสนอมาแล้ว
ซึ่งเราเห็นตรงกัน มาตลอดกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ
ว่าเราจะต้องให้ทำประชามติเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยไว้แล้วนะครับ
ทีนี้ถ้าได้เป็นรัฐบาลก็เช่นเดียวกันครับ
เราก็จะต้องให้ครม.เป็นผู้เสนอเพราะถ้าเสนอโดยสภาก็มีบทเรียนครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
สภาผ่านความเห็นชอบแล้วไปสว ส วก็ต้องไม่ผ่านอยู่แล้วเพราะว่าไปไปลด อำนาจ เขาอะครับ ไม่ ผ่าน ก็ แง่ละ อืม
เพราะฉะนั้นรัฐมนูลเนี่ยนะครับมันเป็นกฎหมายหลักของประเทศ
ถ้าหากว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญมีดุลยภาพความขัดแย้งก็ลดลง
และทำให้ที่มาของอำนาจตั้งแต่สสนี่นะครับสุจริตเที่ยงธรรมเราก็จะได้รัฐบาลที่ชอบธรรมพอรัฐบาลชอบธรรมความขัดแย้งก็จะลดลงนะครับทำให้รัฐบาลมี
ภาพ สามารถที่จะมาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้ครับ ผมอยากเรียนอย่างนี้ครับให้พี่น้องประชาชนได้เกิดความมั่นใจนะครับว่า
ถ้าหากว่าการเลือกตั้งเที่ยวนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นการเลือกตั้งเพียงแต่เราจะเลือกผู้แทนเท่านั้น
ผมคิดว่าเราต้องการจะเลือกตั้งที่นำไปสู่การเปลี่ยนโฉมประเทศไทย
ไปสู่ระบบประชาธิปไตยที่เป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้น
และแน่นอนที่สุดหนึ่งในนั้นก็คือว่าเราจะต้องทำระบบการเลือกตั้งที่ให้สุจริตเที่ยงธรรม
โอเค ได้อีกครั้งหนึ่งหกเลย ครับ โอเค หก ค่ะ
อ่าพี่ชิงครับเชิญครับ สี ขาวครับ ขาว ใช่ไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อีกแล้วนะคะ

จะเอายังไงกับยุทธศาสตร์ชาติ
จะแก้จะยกเลิกหรือจะทำยังไงคะ

ที่ ยี่สิบ ปี ผมคิดว่าบ้านเมืองเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับ
โดยเฉพาะเราเห็นได้ชัดว่าหลัง post covid เนี่ยเราเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ เกิดวิกฤตถดถอย
แต่ว่ายุทธศาสตร์ชาติเขียนมาก่อนแล้ว แล้วจะให้รัฐบาลที่มาเป็นไปใช้ต่อนะ
ผมจึงไม่เห็นด้วยผมเห็นว่ามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ยนะครับควรจะแก้ออกไปนะครับ
แต่ว่าเราต้องมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแบบเดิมก็คือว่าเป็นหลักที่จะมีหน่วยงานในการศึกษาวิจัย
และเปรียบเทียบกับต่างประเทศตลอดถึงการที่จะต้องสร้างองค์ความรู้ใหม่ในโลกยุคอนาคตเนี่ยนะครับ
มาเพื่อที่จะวางแผนประเทศในระยะยาว
และเดี๋ยวนี้มีข้อมูลอันหนึ่งที่เขาเรียกว่า

ในอนาคตเนี่ยมันสามารถตัดสินใจได้รวดเร็ว
เวลาเรื่องยุทธศาสตร์เข้ามารายงานในสภาเนี่ยนะ

เพราะว่ารายงานหกเดือนมาทีนึงหกเดือนมาทีนึง
ไม่มีอะไรคืบหน้ามีแต่เอกสารเล็ก
ผมมีความต้องการสามอย่างเรื่องยุทธศาสตร์ชาติ
คือ หนึ่ง ยกเลิก สองร้อยเจ็ดสิบสอง ออกไปนะครับ

และอันที่สามคือต้องตอบโจทย์กับประชาชนนะครับ
ผมคิดว่าถ้าเราได้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง

เราต้องให้โอกาสเขากำหนดนโยบาย โดยยึดหลักยุทธศาสตร์
ที่สำคัญก็คือแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม
มาดำเนินการในเชิงยุทธศาสตร์เนี่ย
ให้เหมาะสมกับช่วงระยะเวลาที่ที่รัฐบาลนั้นๆดำเนินการอยู่

อย่างน้อยที่สุดคือต้องรับผิดชอบต่อสภาผู้แทนราษฎร

ถามว่าควรมีไหมยุทธศาสตร์ชาติระบบที่วางไว้เนี่ย

ไม่ควรมี เอาสั้นๆไม่ควรมีแก้รัฐธรรมนูญไม่ควรมี นะไม่ควรมี

มี เพื่อไทยบอกไม่ให้มี โอเคโ อเค อ่า ไม่ให้มี ไม่ให้มียุทธศาสตร์ชาติ

ครั้งแรกที่ลงประตู ดวง ครั้งแรกที่ลงประตูดวง
ดวงประตูดวงของพี่อ๋อยก็คือ
การ์ดป้องกันคำถามฝ่ายตรงข้าม

ตอบนี่ โอเคครับ พี่ ตา

ศาลาว่าการกรุงเทพเป็น ที่ ทำงานของ เป็นที่ ทำงาน ของ

คำถามก็คือว่าเห็นด้วยหรือไม่กับการ
ที่จะต้องมีการกระจายอำนาจ

หรือเป็นในกรณีนายกจังหวัด

ไปจนถึงเลือกตั้งของจังหวัดนั้นไปเลย อืม อืมใช่

เราจะต้องกระจายอำนาจลงไปสู่ท้องถิ่นให้มากที่สุด
เพราะว่าท้องถิ่นนั้นใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน
ที่เป็นรูปธรรมก็มาเห็นสมัยท่านชวนหลีกภัย
ก็ได้มีการกระจายอำนาจที่เป็นรูปธรรมนะ
ปีสามเจ็ดผมเป็นคนร่างกฎหมาย ยกสุขาภิบาล

แล้วก็สร้างท้องถิ่นขนาดใหญ่คืออบจ.
แล้วก็มีการแก้ไขกฎหมายท้องถิ่นพิเศษ

ทยา คือของเราเรายังยึดหลักการปกครองที่เป็นระบบส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค
และส่วนท้องถิ่น เพราะฉะนั้นเราจะส่งเสริม
เพื่อที่จะให้เมืองต่างๆเนี่ยนะครับ
ได้ตอบโจทย์ตัวเองบริหารจัดการตัวเอง
และก็ใช้งบประมาณของตัวเองเพื่อมา

ไม่เพียงแต่เป็นการกระจายเรื่องการปกครองนะครับ จะทำให้มีความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ
พี่น้องประชากรก็จะเข้ามาอยู่มากขึ้น ความเจริญเติบโตทางด้านคุณภาพชีวิต
ระบบการศึกษาก็ดีขึ้นใช่ไหมในเมืองโรงเรียนก็มีคุณภาพ
โรงพยาบาลก็มีคุณภาพนี่คือสิ่งที่ตามมา
ทีนี้การกระจายอำนาจในแนวความคิดเก่าเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้ว
มันเพียงแต่เป็นการกระจายอำนาจตามกฎหมาย
แต่ผมคิดว่าสิ่งที่ประเทศไทยจะต้องเดินหน้าต่อไปคือว่า
เราต้องกระจายอำนาจทุกมิติเข้ามา
เพื่อที่จะให้ทุกภาคส่วนเนี่ยมีส่วนในการที่จะเข้ามา
ใช้ทรัพยากรของเขาเองแก้ไขปัญหาของเขาเอง

สามครับ หนึ่งสองสาม กล่องสุ่ม เอาละ

ผมให้คะแนนคุณสมชายแสวงการนะครับ
เพราะท่านเป็นวิป สามฝ่ายร่วมกันกับผม

ให้ท่านสมชายแสวงการครับ

ถ้าพี่ครบมาถึงอ่าห้าแต้ม

คิดว่าจำเป็นไหมที่จะต้องร่างรัฐธรรมนูญใหม่
แล้วมันจะยึดโยงกับประชาชนได้ยังไงครับ
อันแรกก็คือรัฐธรรมนูญไม่ใช่ประชาธิปไตยนะครับ

เป็นระบบที่เรียกว่าระบบรัฐธรรมนูญ
ก็คือการปกครองที่ใช้กฎหมายเนี่ยเป็นหลัก
ผมยืนยันว่าพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง
ที่เป็นเสาเข็มหลักในการวางรากฐานการปกครองในระบอบประชาธิปไตย

หนึ่งต้องเป็นระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเท่านั้น
และประการที่สองก็คือเราต้องมีหลักประกันเรื่องสิทธิเสรีภาพ

นี่ก็คือหลักของพรรคประชาธิปัตย์ที่ต้องอยู่ในเนื้อหารัฐธรรมนูญ

ผมคิดว่ารัฐธรรมนูญนั่นแหละจะ
เป็นตัวหลักสำคัญที่สร้างดุลยภาพ
เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำให้ประชาชนเข้าใจว่า

นี่แหละมาแก้ไขปัญหาระดับชาติก็คือมา
แก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญนี้ให้เป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้น

มีกฎหมายที่ออกโดยคณะรัฐประหารนี่เยอะมากเลย
สิ่งเหล่านี้เป็นกลไกสำคัญ

ไตย เพราะเมื่อเรามีรัฐธรรมนูญแล้ว
เราต้องสร้างกลไกทั้งหมดนี้ให้สอดรับด้วย

เรื่องร่างรัฐธรรมนูญแก้ร่างอะไรต่างๆ
ในสาระบางตอนก็อาจจะไม่ไม่เหมือนกันเสียทีเดียว
แต่ว่าหลายหลายประเด็นก็เหมือนกัน
การที่เราประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญมา ยี่สิบ กว่าฉบับเนี่ย
จริง ๆ แล้วมันเป็นการบอกถึงปัญหา
เป็นการแสดงให้เห็นว่าประเทศนี้มีปัญหาอย่างร้ายแรง อืม
คือบางประเทศเขาไม่มีรัฐธรรมนูญลายลักษณ์อักษรเลย
แต่เขาสามารถจะปกครอง

บางประเทศมีรัฐมนูลแล้วก็ไม่ได้ถูกยกเลิกไป

แต่ว่าเขาก็แก้ไขตามความเห็นของของประชาชน

ของประเทศไทยเนี่ยมีรัฐธรรมนูญขึ้นมาจากการปกครองก่อนหน้านั้น
ที่ไม่มีรัฐธรรมนูญไม่มีกฎหมายสูงสุด ครับ

มันก็เกิดการยึดอำนาจหลาย ครั้งสิบ กว่าครั้ง อืมอืมอื
ยึดอำนาจแต่ละครั้งก็ฉีกรัฐธรรมนูญ
ฉีกรัฐธรรมนูญแล้วก็ระบบของเรา รวมทั้งศาลด้วยเนี่ย
ก็ไปรับรองการรัฐประหาร
ให้ผู้ทำรัฐประหารเป็นผู้มีอำนาจสูงสุด
เสร็จแล้วก็เขียนรัฐธรรมนูญกัน ตามใจชอบ
มันก็กลายเป็นรัฐธรรมนูญไม่ได้มีความหมายอย่างรัฐธรรมนูญ
มันเป็นกลไกอย่างหนึ่งของการปกครองที่ไม่เป็นประชาธิปไตย
เนื้อหามันก็ไม่เป็นประชาธิปไตย
มันก็จะต้องรื้อ รื้อที่ว่าก็ คือ ร่างกันใหม่โดยประชาชนหรือ อืมร่างกัน

แม้เกมจะจบแล้วแต่ว่าขอโบนัสเพิ่มสักหน่อย
ถามว่าใช้ อำนาจอะไรก็อำนาจประชาชนแล้วกันนะคะอืม นะครับ
ก่อนที่เราจะมีรัฐธรรมนูญได้เนี่ยเราต้องมีสสรก่อน
ก็เลยอยากจะถามทั้งสองท่านให้พี่ชินตอบก่อน
ว่าที่มาของสสรจะต้องมาจากไหนคะ
หนึ่งจริงๆแล้วเราต้องเริ่มต้นจากการมีกฎหมายประชามติ
เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยไว้แล้วต้องทำประชามติก่อน

สองก็คือให้มีการจัดตั้งสสร.
ซึ่งสั้นที่สุดก็คือสสรต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชน
เราต้องเคารพการตัดสินใจของประชาชน
ต้องมีกระบวนการในการผลิตกฎหมายรัฐธรรมนูญ
โดยการที่จะต้องมีการรับฟังความคิดเห็น

ต้องรับฟังความคิดเห็นจากกลุ่มทุกสาขาอาชีพ
ที่เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญนะครับ

และไม่ไปเกี่ยวข้องกับ

ประชาธิปไตยที่ส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตย

และก็ส่งเสริมระบอบประชาธิปไตยที่

ต้องส่งเสริมประชาธิปไตยที่กินได้หรือท้องอิ่มด้วย

เลือกตั้งสกรโดยตรงจากประชาชนครับ ประเด็นครับ

เพราะฉะนั้นก็อาจจะมาจาก

กรรมาธิการยกร่างอะไรก็ให้

เขาเป็นคนไปหากัน

สามารถ เกิดสสร ขึ้นมาได้ ฉบับใหม่อ่าครับ
เนื้อหารัฐธรรมนูญควรเป็นอย่างไร
เราก็คิดไว้ในเรื่องสำคัญสำคัญ หลายเรื่องเลยนะ

แต่เราจะไม่เอาไปยัดเยียดให้เขา

ก็ต้องให้เขาไปฟังความเห็นทุกฝ่าย
แล้วก็กลั่นกรองเลือกเอาว่าจะ ร่างยังไง
เราจะไม่เสนอให้บังคับอะไรเขา

โดยให้เขาต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญปัจจุบันมาตรา สองห้าห
ซึ่งบอกอยู่แล้วว่าต้องไม่เปลี่ยนรูปแบบการปกครอง
ถามประชาชนก่อนแต่หลักสำคัญของเพื่อไทย

และให้มีกระบวนการที่ประชาชนมีส่วนร่วม
เสร็จแล้วเขาตัดสินใจมาเลย โอเค
เอาล่ะครับ มาถึงช่วงสุดท้าย

นั่นคือการ พูดกับประชาชนหนึ่งนาทีพูดกับประชาชน

เราคุยกันเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ
บางท่านหลายๆท่านอาจจะมีความรู้สึกว่า
ปัญหาเศรษฐกิจปัญหาอะไรต่างมากมาย
แล้วจะมาคุยเฉพาะเรื่องนี้หรือ
ในการเลือกตั้งพูดเรื่องนี้ มันจะใช่หรือเนี่ย
ก็อยากจะเรียนว่าพรรคเพื่อไทยเห็นว่า
เรื่องเศรษฐกิจการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
ปัญหาวิกฤตของประเทศเป็นเรื่องเร่งด่วน
เป็นเรื่องต้องทำและเราเตรียมนโยบายอย่างอย่างครอบคลุมนะครับ
แต่ขณะเดียวกันบ้านเมืองนี้ก็มีปัญหาใหญ่คือไม่เป็นประชาธิปไตย
ความไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยมันไปอยู่ที่รัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นประชาธิปไตย
เพราะฉะนั้นก็ต้องต้องแก้รัฐธรรมนูญซึ่งสามารถทำเริ่มได้ทันทีได้
แต่ว่ากระบวนการมันก็จะเดินไปของมันโดยไม่มารบกวนการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ โอเคครับ

ก็ รู้สึกดีใจนะครับที่ชัยชนะแต่ว่าเป็นชัยชนะที่เราร่วมกันเล่นอยู่ในเกม

พรรคประชาธิปัตย์ของเรานะครับ ผมอยากจะกราบเรียนกับพี่น้องประชาชนว่า
เรามียุทธศาสตร์สำคัญคือเราจะสร้างเงินสร้างคนสร้างชาติ สร้างเงินหมายความว่าสร้างเงินให้แต่ละตัวตัวบุคคลแต่ละอาชีพ
เช่น เด็กเกิดมาปั๊บก็ได้ เก้าร้อย นักศึกษาก็ได้เรียนฟรีต่อจนถึงปริญญาตรีในสาขาที่ขาดแคลน
อสมก็ได้เป็นค่าตอบแทนผู้สูงอายุก็จะมีการดูแลเรื่องรายได้
แม้แต่ตายก็ยังมีค่าทำศพ อันนี้ก็ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง
สร้างรายได้กับประเทศก็คือว่าเราจะได้มีการประกันส่วนต่างสินค้าเกษตร
ถึงแม้จะตกต่ำยังไงในอนาคตนี่เศรษฐกิจอาจจะถดถอยนะฮะ
แต่ประชาธิปัตย์อยู่บนความเป็นจริงนะครับว่าเราจะต้องสร้างรายได้ให้กับประชาชนได้ยังไง
ถ้ามีรายได้พี่น้องประชาชนก็ช่วยตัวเองได้มีคุณภาพ
ในเรื่องการศึกษานี่เป็นเรื่องสำคัญมากครับ
เพราะการที่จะการทำการศึกษานี่เป็นการลงทุนมนุษย์นะ
เราก็จะต้องดำเนินการในการสร้างการศึกษาของเราตั้งแต่ ระดับปฐมวัยจนถึงระดับปริญญาตรีเนี่ยนะครับ
ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญที่สุดนะครับ
เราก็จะต่อยอดสถาบันอัจฉริยภาพ ที่จะส่งเสริมคนไทยให้มีความรู้ด้านนาโนเทคโนโลยีด้านอวกาศ
และที่สุดท้ายมาเกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญวันนี้ก็คือ
ต้องสร้างชาตินะครับ ในท้ายที่สุดถ้าชาติของเราไม่เป็นประชาธิปไตย
และไม่ยึดมั่นในหลักประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
ก็จะมีปัญหาต่อไปและต้องยึดหลักในเรื่องของ
ประชาธิปไตยที่สุจริตมีธรรมาภิบาล และก็ โอเค
ประชาธิปไตยที่กินได้ตามที่ผมกราบเรียนไปแล้วครับ
ทุกคนเหมือนพูดแบบไม่ได้หายใจอะ ใช่ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีความหวังน้อยๆว่าเลือกตั้งครั้งนี้เราอาจจะได้มี
ถ้าผมฟังจากพี่อ๋อยฟังจากฟังจากพี่ชินเนี่ยครับทั้งทั้งคู่มีส่วนที่เหมือนกันอยู่ค่อนข้างมาก อืม
คือน่าจะมีการ ร่างขึ้นมาใหม่ แก้ขึ้นมาใหม่นะ แก้ อ่า
ก็ต้องดูว่าผลการเลือกตั้งจะออกมาเป็นอย่างไร
ซึ่งสำคัญมากๆสำหรับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยของเรานะ

เราดีใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการ

ในแง่ของการคิดตัดสินใจไตร่ตรองนะครับ
ในการเลือกตั้งวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะครับ
นโยบายของแต่ละพรรคเนี่ยก็น่าสนใจนะครับ
แล้วก็ก่อนที่ท่านจะไปคูหาเลือกตั้งนะครับ
อยากให้ท่านได้ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติม
จากรายการของเราและรายการอื่นๆด้วยนะครับ
ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ

ใครยังลังเลใจก็มาดูคลิปของเราซ้ำได้

ขอให้ทั้งสองท่านโชคดีในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ